มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีลิงเนี่ยไปถูกปล่อยเอาไว้ในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรี

ล่าสุดจับกลุ่มได้แล้วผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาได้รับการว่าจ้างจากชาวกัมพูชา
ให้จับมาให้เขาเพื่อส่งต่อไปยังจีนไปทำเมนูเปิบพิษดาร
แต่ที่ปล่อยเพราะอะไรขนาดตัวมันไม่ได้มาตรฐานมันผอมไปไซส์ไม่ได้ก็ต้องปล่อยทิ้งไป
เพราะว่าคนว่าจ้างเขาไม่เอาแล้วมันก็ไปทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านชาวช่องเขา
มันไม่อยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่นะฮะ
นายประสิทธิ์เอี่ยมประเสริฐอายุยี่สิบสี่ปีเขาเป็นคนขับรถส่งพวงมาลัย
สุดท้ายเนี่ยมอบตัวดีกว่าไปมอบตัวกับตำรวจสภเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีสารภาพครับ
ว่ามีชายชาวกัมพูชาอายุหกสิบปีรู้จักกันมาก่อนแล้วโทรศัพท์มาจ้าง
เฮ้ยไปจับลิงให้หน่อย ตัวตัวผู้ตัวเมียก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้ไปจับมา
เดี๋ยวให้ตัวละสามร้อยถึงหกร้อยบาทตามขนาดนะฮะโทรคุยกันตั้งแต่สิบสี่กันยายน
อะถ้าจับได้แล้วนะเดี๋ยวไปส่งมอบกัน
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งต่อไปจีนไปทำเมนูเปิบพิษดารไปต้มไปตุ๋นอะไรก็ว่ากันไปแหละนะฮะ
เช้าวันที่สิบแปดกันยายนก็เลยขับกระบะมีแคปข้างหลังแล้วก็มีกรงไปด้วย
ไปที่วัดถ้ำน้ำอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแล้วเอาอาหารหมาครับ
เทใส่แคปข้างหลังเอาไว้ล่อให้ลิงลงมากินพอมันลงมาได้ปริมาณที่พอใจแล้ว
ไม่นานลิงมันก็กระโดดลงมาเต็มสักยี่สิบตัวปิดกระบะเลยมันมีกรงอยู่นี่ฮะ
แล้วก็ขับออกไปไปทางบ้านตำบลวังลึกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ถ่ายรูปลิงส่งไลน์ให้กับผู้ว่าจ้างคนนั้นแต่เขาตอบกลับมาว่าไงไหม

มันเล็กเกินไปอะไม่เอาไม่ซื้อไม่จำขนาดมันไม่อวบอ้วน
อ้าวจับมาแล้วทำยังไง จับมาต้องยี่สิบตัวทำยังไง
ขับรถไปปล่อยซะกันนะฮะไปที่เขาชะโอยฮะไปปล่อยทิ้งอยู่ที่เขาชะโอย
ที่อำเภอเดิมบางนางบวชเปิดท้ายให้ลิงมันลงไปเอง
สุดท้ายก็ต้องมอบตัวและขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไป
เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีคนเห็นเขาเขาก็คิดว่าเขาคงไปไม่รอด
ก็เลยต้องเอาไปปล่อยนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อหานายประสิทธิ์สามข้อหาด้วยกันคือหนึ่ง
ล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และสามปล่อยสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนเรื่องของการค้าสัตว์ป่าเนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนว่า
คนที่ว่าจ้างคุณเนี่ยเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยหรือเปล่า
มันทำเป็นขบวนการหรือเปล่าส่งต่อไปทางไหนจะไปส่งให้จีนเอาไปทางไหน
ทำกันยังไงแล้วเขามีการเปิดพิษดารคือกินลิงแบบนี้จริงหรือเปล่า